มีเรื่องราวอาหารดีมานำเสนอมากมาย
ก่อนอื่นโอ้โหมาเลย
ไปติดตามกันก่อนว่าอยู่จังหวัดไหน
พิศนุโลกครับปักบึกลงไปนี่
ที่จังหวัดพิศนุโลกเดี๋ยวผมจะพาไปเองนะครับ

โอ้โหเสิร์ฟในโอ่งหม้อดินโอ่งดินเผา

รสชาติอร่อยไหมไปติดตามกันครับ

ใส่ใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอคะ

ใส่ให้มันจุใจอย่างนี้เลยครับ

นางน้ำค้างแก้วเอี่ยมอายุห้าสิบเอ็ดปี
แล้วก็นายปราศคมคายอายุห้าสิบแปดปีนะครับ

เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวที่ใช้ชื่อว่า

โอ้โหบอกเลยว่าเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวมานานกว่าสามปีแล้ว

ก่อนจะมีแนวคิดนำโอ่งดินเผามาทำเป็นชามสำหรับใส่ก๋วยเตี๋ยว
เพื่อต้องการสร้างความแตกต่างให้กับร้าน
ซึ่งก็ได้รับการตอบรับจากลูกค้า

ชอบชอบชอบ ชามโอ่งเป็นหม้อดิน แล้วไปสั่งทำทีนี้พอแขนเจ็บก็เลิกเลิกก็ไปซื้อซุปเปอร์แวร์มาใส่แต่ถ้าใครสั่งก๋วยเตี๋ยวโอ่งก็คือจะมีหนึ่งชามที่เด็ดๆเลยนะเมื่อก่อนใส่เป็นหม้อดินทุกชามนะ หม้อดินเนอะ อ๋อก็คือทุกชามเลยว่าจะใส่อะไร เพิ่งมาลดเป็นเพิ่งมาทำนี่ได้สองสามเดือนเอง
มันเป็นจุดขายไงใครมาเขาก็อุ้ย น่าสนใจ น่าสนใจ
ถ้ามากินก๋วยเตี๋ยวที่เป็นชามหม้อดินเนี่ยจะได้อะไรบ้าง
ภาพสะอาดกลับไปลูกค้าก็ชมกันทุกคนบอกอร่อยไม่น่าเชื่ออะไรอย่างนี้ ได้ความ
อร่อยอย่างไม่น่าเชื่ออยากจะให้ได้อีกอย่างหนึ่ง ได้ ได้อะไรคะ
ชามโอ่งหม้อดินกลับบ้านไปเลย
มันแพงคุณ เออเขา เอาไว้ ขายต่อ เป็นที่ระลึกไง โอ้ท่าทาง

เขาบอกว่าผักที่นำมานะครับทางร้าน
เขาปลูกเองนะที่นำมาลวกในก๋วยเตี๋ยว

มีผักปุ้งผักกะน้าแล้วก็ต้นอ่อนทานตะวัน

คุณประโยชน์เยอะมากเลยนะ

แล้วก็นอกจากนี้ที่ตั้งของร้านนะครับ
อยู่บนถนนสายพิศนุโลกบางกระทุ่มพิจิตรตำบลวัดพริกอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก
ร้านนี้ก็เปิดตั้งแต่หกโมงเช้าไปจนถึงสี่โมงเย็น
ใครอยากไปลองลิ้มชิมรสก็ไปกันได้นะครับ
คุณชนะอยู่พิศนุโลกใช่ไหม จะกลับบ้านเมื่อไหร่คะ ไม่ได้จะไปด้วย ครับ
คุณจะฝากซื้อก๋วยเตี๋ยวกลับมาให้ทานถึงที่กรุงเทพเลยเหรอ?
แต่น้องใบตอง อย่าไปฝาก คุณชนะเลยคงจะพึ่ง ไม่ได้หรอกมั้ง อยาก กินน่ะทำไมอะคะ ผมอยากจะแนะนำยังไง

ดีค่ะไปเลยไหมคะ จองตัวเลยไหมคะ
แต่ใจเย็นครับอ่านข่าวกันให้จบทำหน้าที่กันก่อนนะครับ
ได้เลยน่ากินมาก น่าทานนะ